ส่วนช่วงนี้นะครับไปดูเรื่องราวของความคาดหวังของบุรีรำครับ
เขาต้องการให้มีแฟนบอลติดตามเขาสิบล้านคนนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องครับจะต้องการเป็นทีมแรกในไทยที่จะออกทัวร์ในย่านอาเซียน
เหมือนที่ทีมดังในยุโรปนั้นมาทัวร์ในประเทศไทยแล้วก็มีการเก็บค่าตัว
คนดูติดตามได้นะครับจากคุณเกริกชัยคุณโทครับ
การคว้าแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบห้า ของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
เป็นการคว้าแชมป์ในฟุตบอลไทยลีกสมัยที่สี่
มากที่สุดตลอดกาลของวงการฟุตบอลไทยในเวลานี้
และเป็นแชมป์ที่ สิบหก จากทุกรายการของเมืองไทย
ตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรตลอด หก ปีที่ผ่านมา
ส่วนเป้าหมายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ที่ประธานสโมสรนายเนวินชิดชอบตั้งใจไว้คือ
การพาบุรีรัมยูเนเต็ดเป็นหนึ่งในห้ายอดสโมสรฟุตบอลของเอเชีย
และอีกเป้าหมายที่สำคัญไม่แพ้กัน
คือต้องการเพิ่มฐานแฟนบอลในย่านอาเซียนที่มีมากกว่า หกร้อย ล้านคน

โดยการพาทีมไปแข่งขันเปิดตลาดกับประเทศเพื่อนบ้าน
เพื่อให้บุรีรัมยูเนเต็ดมีฐานแฟนบอลที่เพิ่มขึ้นในปีหน้า
เป้าหมายหลักก็คือไปเพื่อพิสูจน์ได้เห็นว่าทีมฟุตบอลจากประเทศไทย
สโมสรจากประเทศไทยคือเจ้าอาเซียน
ระดับของฟุตบอลของประเทศไทย จะเป็นตัวพิสูจน์ให้แฟนบอลคนที่รักฟุตบอลในอาเซียน
ได้เห็นว่าวันนี้ประเทศไทยเราเนี่ยสโมสรเรายกระดับไปขนาดนี้
แล้วในอนาคตข้างหน้าแน่นอนครับการที่ประเทศไทยจะกลับไปเป็นเจ้าเอเชีย
จะกลับไปเป็น top สิบ ของเอเชียเนี่ยก็คงจะไม่อยู่ไกลเกินกว่าที่ แฟนบอลชาวไทยหวังไว้ครับ
บุรีรัมย์มีแผนจะเพิ่มฐานแฟนบอลชาวต่างชาติให้มากขึ้น
โดยจะไปออนทัวร์เปิดตลาดพาทีมไปแข่งขันในทุกประเทศในย่านอาเซียนตลอด สี่ ปีข้างหน้า
เพื่อให้ทีมได้เป็นที่รู้จักและติดตามผลงานของบุรีรัมยูเนเต็ด
ทั้งการแข่งขันในระดับประเทศและในระดับเอเชีย
ซึ่งหากสามารถสร้างฐานแฟนคลับในย่านอาเซียนได้สำเร็จ
ก็อาจจะทำให้รายได้ของสโมสรเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวด้วยเช่นกัน
แน่นอนครับเป้าหมายเราตั้งเป้าไว้ว่าภายในสามปีจากนี้ไป
เราจะต้องมีแฟนบอลเกินสิบล้านคนในอาเซียนครับ
นั่นคือเป้าหมายของบุรีรัมยูไนเต็ดครับ
ในตอนนี้การที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นทีมสโมสรอันดับหนึ่งของอาเซียน

ถือว่าเป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมจากแฟนฟุตบอลเพื่อนบ้านบางส่วนแล้วเช่นกัน
แต่หากสามารถก้าวมาเป็นยอดทีมหนึ่งในห้าของเอเชียได้
ก็อาจจะทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมจากประเทศไทยกลายเป็นที่รู้จักไปทั่วเอเชียด้วยเช่นกัน เกริกชัยกุลโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน